พาไปกินทุเรียนกันต่อแต่ว่าไม่ใช่ผลไม้สดแล้วคุณผู้ชม
เป็นการนำทุเรียนเนี่ยมาทำเป็นเค้กค่ะหน้าตาจะบอกเลยว่าคุณผู้ชมเตรียมกลืนน้ำลายเลย
หน้าตามันคงจะตะมุตะมิใช่ไหม นี่ไงคุณค่ะ
เขาเป็นเจ้าของร้านรับทำเค้กวันเกิดอยู่แล้ว
ขายทั้งร้านด้วยแล้วก็ขายผ่านทางเฟซบุ๊กด้วยนะคะ
ก็โชว์ฝีมือการทำเค้กทุเรียนให้ดูกันแบบสดนี่แหละค่ะ
ด้วยการขึ้นรูปนี่เป็นรูปผลทุเรียน

ค่อยบรรจงทำทีละหนามนะคะแต่ก็ทำอย่างคล่องแคล่วและสวยงามนะคะ
ส่วนด้านในของตัวเค้กนะคะก็จะสอดไส้ด้วยเนื้อทุเรียนเน้นเลยคุณ
เรียกว่าใครที่รักทุเรียนและอยากจะลองเปลี่ยนวิธีการกิน

เราคุยกับเจ้าของไอเดียนี้เขาบอกว่าทุเรียนเนี่ยก็เป็นผลไม้ยอดนิยม
ก็เลยอยากจะลองดัดแปลงให้มันแตกต่างจากทุเรียนทั่วไปค่ะ
เลยทำออกมาเป็นเค้กผลทุเรียน แล้วก็มีก้านด้วยคุณเห็นไหม

น่ารักมากเลยแล้วก็พอตัดออกมาแบบนี้
คุณผู้ชมก็จะเห็นไส้ทุเรียนทะลักทะล้นทลายแบบนี้นะจ๊ะ
ใครที่อยากจะลองทานไอเดียใหม่แบบนี้ก็
เรียกว่าต้องไปสัญหากันหน่อยล่ะเพราะเขาขายไม่แพงด้วย
อย่างที่เห็นไปลูกหนึ่งเนี่ยที่เมื่อสักครู่ได้ดูกันไป

ลูกค้าเองก็บอกว่าทานแล้วไม่ผิดหวัง

เพราะดูแล้วโอ้โหในประดิษฐ์ประดอยนี่น่าทานมากเลย

เป็นไงดูเสียมากเลยนะ
ดูใจปั้ม ตั้งบาทหนึ่ง ดูป่าในป่า ค่ะก็เป็นไอเดียนะของคนที่เขาทำร้านเค้กอยู่แล้ว
แต่อยากจะให้มันดูแบบมีมูลค่ามีความต่างของทุเรียนมากขึ้นด้วย